ท่านผู้ชมครับตามเรื่องการเมืองไทยต่อกันหน่อยก็แล้วกัน
อย่างคุณหมอชนละนานพักเพื่อไทยเมื่อวานนะ
วันนี้มีประเด็นต่อเนื่องแต่ดูตรงนี้ก่อน ดูเสียงสวก่อน
วันนี้มีประชุมวุฒิสภานะฮะ ใช่ค่ะ
เป็นการนัดประชุมตามวาระนะครับแน่นอนว่าก็ถูกจับตาไปเรื่องที่ว่า
วันนี้ท่านมาเจอกันเนี่ยจะมีการพูดคุยเรื่องการโหวตเลือกนายกไหม
ค่ะ นะที่ต้องใช้เสียงสามเจ็ดหกของที่ประชุมรัฐสภาอย่างที่ท่านทราบเนี่ยนะครับ
อืมอ่าแต่ละท่านจะแสดงความคิดเห็นแบบไหนอย่างไรด้านนอกเนี่ย
เขาก็นัดกันมาเพื่อจะชุมนุมใช่ไหม ตั้งเวทีกันเลยแหละบอกไม่ให้สว
โหวตสวนมติประชาชน วันนี้ประชุมตั้งแต่เช้านะครับสุดท้ายเสร็จแค่บ่ายๆนะ
อืม เราไปตรวจสอบมาเนี่ยพบว่ามีสวหนึ่งคนนะครับที่จะโหวตเลือกนายกที่ได้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้เป็นสิบหกเสียงละข้อมูลณวันนี้นะฮะ คนที่สิบหกที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือคุณวันชัยสอนสิรินะครับ
เพราะเพิ่งแสดงท่าทีชัดเจนวันนี้ก่อนหน้านี้อาจจะบอกต้องมีข้อแม้แบบนั้นแบบนี้
ที่ไม่โหวตให้แน่ยังไงก็ไม่โหวตเนี่ยนะฮะวันนี้มีเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ
ก็คือคุณสมชายแสวงการ เพราะวันนี้ก็แสดงท่าทีผ่าน เฟซบุ๊กส่วนตัว อืม ค่ะ
ว่ายังไงก็คงไม่โหวตให้แน่งดออกเสียงยังมีเจ็ดเหมือนเดิมนะฮะ
คือประธานวุฒิสภา แล้วก็ผบเหล่าทัพและประหลัดกระทรวงกลาโหม
ที่ท่านบอกว่ายังไงก็ต้องงดออกเสียงด้วยเรื่องของภารกิจหน้าที่ต่าง
แล้วก็การเป็นกลางทางการเมือง ที่เหลือก็คือ สองร้อยยี่สิบสาม คน
จากสองร้อยห้าสิบคนที่ยังไม่มีทีท่าชัดเจน
ท่านผู้ชมครับเท่ากับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยหกสิบสามเสียงสวนะฮะ
ที่ต้องการเพราะฝั่งคั่วรัฐบาลเดิมอาจจะมีเข้ามาบ้างก็ได้เนี่ยนะฮะ
หรือว่าเสียงของพักที่ได้หนึ่งคะแนนอะไรพวกนี้ของสอสอเนี่ยอาจจะมีบ้างเขาได้
เสียงถ้าโหวตให้สิบหกโอ้ยังขาดอีกสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบ นะครับ ค่ะ
วันนี้ที่ประชุมสวนะฮะวันนี้พอประชุมเสร็จช่วงบ่าย
บรรดาสมาชิกวุฒิสภา ก็ออกไปทางประตูที่ปกติ
นายกหรือว่ารัฐมนตรีจะออกกัน คือขึ้นลงรถกันเลยนะฮะ
ไม่ออกไปด้านหน้า มันจะมีอีกประตูนึงนะครับ
ผู้สื่อข่าวที่ไปอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงใต้ถุนเนี่ยนะฮะ
ไปเจอสวมหันนบเดชวิทักษ์พอดีนะครับ

ข้างบนไหมอะคะท่าน ยังมีพี่ๆสวเหลืออยู่ข้างบนไหมอะคะท่าน อืม ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจเพราะพี่ออก
ส่วนเรื่องโหวตนายกท่านอยู่ในกลุ่มที่ตัดสินใจยังอะคะ ต้องยังไม่มีความเห็น No comment.

ส่วนสววัญชัยสอนสิรินะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวก่อนเข้าประชุมนะฮะเกี่ยวกับท่าทีในการโหวตเลือกนายกนะครับ
ทางอาจารย์วัญชัยบอกว่าตอนนี้สวยังไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการนะ
แต่มีจับกลุ่มพูดคุยกันบ้าง ถ้าจะถามว่าแบ่งเป็นกี่กลุ่มเนี่ย
อาจารย์วันชัยบอกสามกลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ตัดสินใจแล้ว
ว่าจะโหวตหรือไม่โหวตซึ่งยังมีไม่มากนัก
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ ขอรอดูเวลาก่อน
กลุ่มที่สาม นี่คือกลุ่มที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไปนู่นเลยไปตัดสินใจวันโหวตเลย
นัดโหวตวันไหนก็ค่อยไปตัดสินใจวันนั้น ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะมีจำนวนเยอะมาก
ถามว่าแล้วอาจารย์วันชัยอยู่กลุ่มไหนอาจารย์วันชัยบอกผมอยู่กลุ่มหนึ่ง
ผมตัดสินใจแล้ว โดยจะโหวตให้กับผู้ที่มีเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร
เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์วันชัยนะฮะ
จะถึงขั้นว่า จะทำให้ว่าจะต้องเอาตามนั้นหรือเอาตามนี้หรือไม่เนี่ย
ผมว่า เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลมากกว่านะครับ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าจากการปรึกษาหารือกันมาโดยตลอด
บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ มีแนวทางวิธีการที่จะตัดสินใจในการโหวต
เพื่อประเทศชาติและประชาชน เป็นสำคัญ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังแน่นอน
ส่วนสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะฮะ
ซึ่งมีจุดยืนมาตั้งแต่แรก
อยู่แล้วนะครับวันนี้ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
บอกที่ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมาชุมนุมหน้ารัฐสภาเนี่ย

แต่ถ้าจะมากดดันข่มขู่สว คงไม่มีผลต่อทิศทางในการโหวต
และส่วนตัวไม่โหวตให้กับนายพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลแน่
เนื่องจากมีการเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งและเข็นฆ่ากันเองจึงไม่สมควรให้เป็นนายก
ว่าจะผลักดันในสภา เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่โหวตให้ ส่วนตัวนะ ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์กิติศักดิ์ไม่โหวตให้คุณพิธา ผมว่ามันเป็นปัญหาของคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกล เพราะว่าคุณไปหาเสียงอย่างนั้น คุณไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่แก้ก็ไม่ได้ ไม่แก้ เดี๋ยวไม่มีกูอีก และโดยเฉพาะผมเห็นว่าเป็นสีสันของประชาธิปไตยซะด้วย ถ้าหากมา
พูดจากันดีๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าจะมาข่มขู่กดดันไม่มีผลครับ
ส่วนสวสมชายแสวงการนะครับไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ว่าโพสต์ เฟซบุ๊ก นะฮะ
ก้าวไกลยืนยันเดินหน้าแก้มหนึ่งหนึ่งสอง อ้างเท็จตีขลุมเจรจาสวแล้ว
คุณหญิงคุมสองพักตอบด่วน แก้หนึ่งหนึ่งสองคิดได้ไง
ที่สภาวันนี้นะครับมันมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นช่วงสิบห้านาฬิกานะฮะท่านผู้ชมครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนี่คนนี้นะฮะชุดขาวนู่นนะฮะ บุกไปถึงห้องแต่งหน้า
ของอาคารฝั่งทีวีรัฐสภา บอกนี่นัดพรรคก้าวไกลเอาไว้ ค่ะ
ถามนัดใครเจ้าหน้าที่ถามนะ ก็ตอบไม่ได้ว่านัดใครในพัก
เปลี่ยนอีกบอกอ๋อนัด มากับนักวิชาการท่านหนึ่งจะมาออกรายการทีวีของสภา ค่ะ
ถามนักวิชาการที่เขานัดมาก็ไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้
นี่ก็เลยต้องมาคุมตัวออกไปกันนะฮะเพราะวันนี้เขาต้องอารักขาเข้มข้นไง
ไม่มีเรื่องของการนิรโทษกรรมทางการเมืองอยู่ในนั้นด้วย
คือมันจะมีย่อหน้าแรกด้วยอ่ะอ่าเกี่ยวกับเรื่องของการอ่า
จะพิทักษ์ปกป้องไม่แตะต้องเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์
เป็นประโยคแรกเลยแหละที่คุณพิทาพูด
หรือว่าบันทึกความเข้าใจนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณพิธาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้นะ
บอกว่าผมเข้าใจความกังวลใจของคุณปียบุตร
แต่ข้อความก็คือข้อความ
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ถามว่าเมื่อวานนี้ตอนแรกนัดแถลงข่าวสี่โมงครึ่ง
แล้วทำไมวันนี้ ขออภัยทำไมเมื่อวาน

คุณพิทาบอกว่าก็อย่างที่หลายคนคาดเดากันไปแหละ
มันมีการแก้ไขเนื้อหาบางส่วนจริง
แล้วก็มีประเด็นเรื่องปัจจัยอื่น
ประเด็นเรื่องกัญชาเนี่ยเขาบอกแก้กันวินาทีสุดท้ายแล้วนะพี่อุ๋ย
วินาทีสุดท้ายเลยก่อนที่จะออกมาแถลงข่าว
มันก็มีการ แก้ปัญหาบางอย่างอยู่เหมือนกันอะ
เพราะมันแปดพักร่วมไงลองฟังคุณพิทาตอบนะคะ
ก็คงเป็นความกังวลใจของของคุณปิยบุตรซึ่งผมก็เข้าใจความความเข้าใจความกังวลใจนะครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับข้อความก็คือเป็นข้อความที่ตามรัฐธรรมนูล
ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่มีความเข้าใจผิดอะไรกันในในภาพรวมนะครับ
คุณพิทาก็ตอบสั้นแค่ว่าเข้าใจในความกังวลใจ
คือจริงแล้วคุณพิทายังบอกด้วยว่าคือแปดพักร่วมอันนี้มันเป็นข้อตกลงความเข้าใจของแปดพักร่วมที่จะทำงานร่วมกัน
ผลักดันผ่านทางอาจจะเป็นตำแหน่งนายกตำแหน่งรัฐมนตรี
หรือจะเป็นตำแหน่งทางด้านของอำนาจนิติบัญญัติ
แต่ละพักสามารถผลักดันนโยบายของตัวเองผ่านทางสองช่องทางนี้ได้

ก้าวหน้าแล้วเพิ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของทางก้าวไกลเขาช่วงเลือกตั้ง ค่ะ

ถ้ามีภาพเมื่อวานนะที่คุณปิยบุตรได้โพสต์เอาไว้เมื่อวานเราก็ให้ดู

เรื่องหนึ่งก็คือ ท่อนแรกเนี่ยไปเขียนเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจร่วมกัน
ที่จะผลักดันเนี่ยจะไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตรงนี้คุณปียบุตรบอกเหมือนบ่วงรัดคอ

แล้วยังไม่มีเรื่องนิรโทษกรรมอีก
เท่ากับว่าสองเรื่องนี้คุณจะผลักดันยังไง
แต่คุณพิทาบอกก็เดี๋ยวให้สอสอผลักดันไง
ใช่ผลักดันผ่านสองการทำงานร่วมกัน
สองในยี่สิบสามข้อที่บอกว่าผ่านตำแหน่งรัฐมนตรีที่จะวางกันไป
หรือผ่านทางอำนาจนิติบัญญัติ
แต่คุณปิยบุตรบอกพอคุณเขียนประเด็นที่หนึ่งไว้อย่างนี้เท่ากับว่าคุณมีบ่วงรัดคอตรงนี้ละ วันนี้โพสต์อีกเหรอ เหมือนล็อกเอาไว้ โพสต์อีกค่ะวันนี้คุณปิยบุตร
มาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โพสต์ถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลจะเสียไปไม่ได้เป็นอันขาด ยังไง
หลังจากสองสามวันมานี้มีข่าวว่าเพื่อไทยขอให้ก้าวไกลปล่อยตำแหน่งประธานสภาผู้แทน
ก็เห็นได้ชัดเจนว่าก้าวไกลเองก็ยอมถอยในหลายประเด็นนะคะ
แล้วก็ยอมเพิ่มอีกหลายข้อความเพื่อให้ทุกพรรคคลายความกังวลและสบายใจมากขึ้น
ทีนี้พอมาประเด็นเรื่องของการจัดสรรกระทรวงกระทรวงต่างเนี่ย
คุณปียบุตรบอกว่าการเมืองคือศิลปะของการทำสิ่งที่คนเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
แต่เมื่อดุลกำลังอำนาจยังไม่เพียงพอ
การประนีประนอมกันเพื่อรักษาสถานะความเป็นไปได้ของการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ก็จำเป็น
ก้าวไกลมีสอสอ๑๕๒คน

ก็จำเป็นต้องตั้งรัฐบาลผสมร่วมกับเพื่อไทยที่มีสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยปรากฏในแวดวงการเมืองทั้งไทยและต่างประเทศเท่าไหร่
ถ้าก้าวไกลต้องการเป็นรัฐบาลก็ต้องมีเพื่อไทยร่วมด้วยสถานเดียว
ถ้าไม่มีเพื่อไทยร่วมด้วยก็ไม่มีทางที่ก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาล

งั้นเพื่อการเจรจาต่อรองเนี่ยขอตำแหน่งประธานให้กับเพื่อไทยได้ไหม
คุณปิยบุตรเนี่ยพยายามจะบอกว่าอย่าไปยกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งจะคือประธานรัฐสภาด้วยให้กับพักเพื่อไทย
ใช่เพราะมันคือตำแหน่งที่ก้าวไกลจะเสียไปไม่ได้เป็นอันขาด
แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่ว่ามีความสำคัญต่อการทูลเกล้ารายชื่อนายก
แต่ถ้าประธานสภาไม่ใช่คนของพักคุณ

อย่างสภาชุดที่ผ่านมาเนี่ยคุณชวนหลีกภัยเป็นเป็นประธานสภาของทางประชาธิปัตย์

ใช่ไหมทางก้าวไกลเขาพยายามเสนอกฎหมายเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสอง
แต่ไม่ได้รับการบรรจุไม่ได้รับการอภิปรายไม่ได้รับการนำเข้าที่สภา
เขาก็เลยกังวลว่าถ้าเกิดประธานสภาไม่ใช่ของเขาอีก

เขาทิ้งท้ายแค่ว่าการปรณีประนอมเป็นเรื่องที่ดีและสมควรทำ
แต่อย่าถึงขั้นยกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนให้กับสสพักอื่น
มีรายงานว่าก้าวไกลเองเนี่ยต้องการที่จะผลักดันให้นายณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรครับตำแหน่งประธานสภา
ส่วนเพื่อไทยเองก็ไม่เห็นด้วยโดยบอกว่านายณัฐวุฒิเองยังอ่อนพรรษาอายุยังน้อยอยู่
การเมืองแบบนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครจะมาทดลองทำก็ได้นะ
ตำแหน่งประธานสภามันเป็นตำแหน่งค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะขอตำแหน่งนี้มาเป็นของเพื่อไทย
ค่ะ นะที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยว่าที่พรรคร่วมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันแม่มันจะต่อเนื่องบานปลายอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณชูวิทย์นี่ลุกมือลุกขึ้นปรบมือกึกกล้องกลางที่ประชุมเลยเพราะว่ารณรงค์เรื่องนี้มาโดยตลอด
ครับ วันนี้ไปคุยหน่อย มุมมองคุณชูวิทย์ในเรื่องนี้มองยังไง แล้วมุมมองของผู้ประกอบการที่เขาเปิดร้านขายกัญชาอยู่เนี่ย เขาจะทำยังไง

คุณชูวิทย์ในฐานะผู้รณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีเนี่ยยืนปรบมือเลยแล้วก็บอกว่าผมก็ได้คุยกับคุณพิธาแล้วก็เชื่อว่าเขาคงมีการชั่งน้ำหนักในการนำกัญชากลับคืนสู่บัญชียาเสพติดนั่นแหละ
ถามว่าแล้วแบบนี้ร้านกัญชาจะขายต่อได้ไหม คุณชูวิทย์บอกว่าก็คงต้องมีใบอนุญาต
อย่างถูกต้องตามกฎหมายถึงจะขายได้ลักษณะคงเหมือนการเปิดร้านขายยาคือคุณมีกัญชาขาย
เพื่อการแพทย์คนมาซื้อก็ต้องมีใบอนุญาตจากแพทย์ว่าคุณจะซื้อไปใช้ทำอะไรเชื่อว่าร้านเนี่ย
น่าจะถูกปิดไปอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย จะเหลือคนที่ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์จริงๆประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้
พอมันสูงมันก็จะส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้ในการเสพการสันทนาการมากกว่าการแพทย์
มักจะนำเข้าจากต่างประเทศสวมกัญชานอกมาขายแต่เลขผลิตเป็นของไทย
ลองฟังคุณชูวิทย์พูดนะคะ ว่าคุณพิธากำลังชั่งน้ำหนัก ว่าผู้ที่เสียหายนะครับกับการนำกัญชาเข้าไปสู่อยู่ยาเสพติดเหมือนเดิมผมยืนยันได้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของร้านกัญชาปัจจุบันนี้ขาดทุนหมดครับขาดทุนหมดเพราะอะไรครับเพราะทุกร้านมันเปิดร้านกัญชาหมดอะคุณดูสิแล้วการถัดมารอบโรงเรียนก็ยังเปิดมันไม่มีกฎเกณฑ์ทีนี้ถามว่าร้านพวกนี้จะอยู่ได้ยังไงเอาร้านพวกนี้ต้องมีหมอสั่งจ่ายยา
ไหมครับสิบเปอร์เซ็นต์ถึงหรือเปล่าไอ้ที่มันจะป่วยทางการแพทย์แล้วก็ไปหาหมอเพื่อจะเอากัญชาแล้วหมอจะจ่ายกัญชาให้แต่ไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันสันทนาการ พวกนั้นมันซื้อไปพีซื้อไปสันทนาการหมดดังนั้นจะเห็นผลทันทีเลยครับถ้าทำแบบนี้เพราะร้านพวกนี้มันจะตายโดยธรรมชาติเลย ฝั่งผู้ประกอบการร้านขายกัญชาคุณรัฐพลเองก็กังวลเลยค่ะว่า

กระทบธุรกิจเป็นวงกว้างแน่
ใบประกอบการที่ได้จากกรมการแพทย์แผนไทยจะยังใช้ได้อยู่ไหม
และร้านนี้ไม่ขาดทุนย่อยยับกันไปหมดเลย
คนที่ลงทุนกันไปเนี่ยอยากจะให้ก้าวไกลจัดโซนนิ่งดีไหม
โซนนิ่งจำหน่ายกัญชาหรือกำหนดอายุผู้ซื้อชัดเจน
ใบอนุญาตขายกัญชาอย่างถูกต้อง
ไม่อย่างนั้นเกิดพอดันกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติดปุ๊บ
พวกผมไม่ถูกจับติดคุกกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เปลี่ยนสถานะเนี่ยหมายถึงว่าตอนสถานะกัญชาเนี่ยกลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ย เอ่อเราไม่แน่ใจว่าใบอนุญาต เนี่ยมันจะมันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่า สิ่งที่มันเป็นกังวลก็คือว่า สังคมหรือว่าคนอื่นๆในภาพรวมนะครับที่ ที่เขาได้ทำคนที่ลงทุนทำธุรกิจกันไปเยอะแล้ว ไปเช่าเปิดกิจการอะไรต่างๆนานา มันมีผู้ที่จะต้องได้รับผลกระทบเนี่ย
ค่อนข้างเยอะเป็นจำนวนมากแล้วก็ผลกระทบที่มันตามมา
มันไม่ใช่แค่เฮ้ยเขาต้องปิดธุรกิจหรือว่าอะไร
แต่ว่ามันอาจจะไปสุ่มเสี่ยงเรื่องของการแบบว่าเฮ้ยเขาต้องกลายเป็นอาชญากรรม
ทำผิดกฎหมายเป็นผู้ค้ายาเสพติดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีใบอนุญาตอะไรก็ว่าไปเลยครับ

ร้านที่จำหน่ายกัญชาที่เข้าสารนะคะต้องบอกว่าเพียบเลยค่ะ
สองข้างทางหันซ้ายก็เจอหันขวาก็เจอ
ผู้ประกอบการเขาคิดเห็นยังไงเขาพูดมาคำเดียวเลยว่าเจ๊งแน่ๆ ลงทุนไปแล้วก็คือเสียหายแน่ๆพี่ถ้าดึงกลับไปเป็น ไปเป็นยาเสพติดก็ผู้ประกอบการที่เขาลงทุนก็คือต้องกลับไปอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมนี่ผมว่า เป็นควบคุมในเป็นแบบว่าพื้นที่เป็นโซนเป็นโซนท่องเที่ยวอย่างนี้ดีกว่าพี่ถ้าเป็นโซนโซนนิ่งโซนท่องเที่ยวอย่างเงี้ย คือผมมองว่ามันเป็นแหล่งที่
แหล่งรวบรวมอบายมุขอยู่แล้วอะพี่ก็คือตรงนี้คือแหล่งทำเงินนะพี่
เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าเขาจะดำเนินการกันแบบไหน
จะมีการจัดโซนนิ่งจริงมีเป็นแบบเหมือนร้านขายยาก็ดีเหมือนกัน
หรือเป็นโซนนิ่งอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ